เมื่อวานนี้ค่ะ อิสราเอลนั้นเพิ่งจะฉลองวันประกาศเอกราชครบ หกสิบเก้า ปีไปนะคะ
ที่มีความขัดแย้งกันมายาวนานนะคะ
ก็คือปัญหานครเยรูซาเล็มที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็อยากได้มาเป็นเมืองหลวงนะคะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณชัยรัตน์ถมยารายงานมาจากนครเยรูซาเล็มค่ะ
สวัสดีครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่นครเยรูซาเล็มด้านหลังของผมนี้ก็คือกำแพงตะวันตก
หรือว่ากำแพงร้องไห้ซึ่งจะมีคนยิวมาสวดมนต์ขอพรจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ
รูซาเลมนั้นถือว่าเป็นเมืองที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เก่าแก่เมืองหนึ่งของโลก
แล้วก็เป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนานั่นคือศาสนายูดาศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอิสลาม
ยังเป็นจุดร้อนเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในตะวันออกกลาง
ปาเลสไตน์ต้องการที่จะได้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงเช่นเดียวกับอิสราเอล
จุดที่ผมยืนอยู่นี้เรียกว่าเยรูซาเลมตะวันออกนะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลและก็ปกครองของอิสราเอล
แต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ

อิสราเอลได้ผนวกเยรูซาเลมตะวันออกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอล
ในขณะที่นายกเทศมนตรีของนครเยรูซาเลมก็บอกว่า
ต้องการที่จะสร้างความเป็นเอกภาพให้เกิดขึ้น
ที่นครเยรูซาเลมและนครเยรูซาเลมไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้ครับ
ที่กำแพงตะวันตกหรือกำแพงร้องไห้วันนี้

แต่ดูเหมือนจะมีเด็กวัยรุ่นมากกว่าทุกวัน
นั่นก็เพราะวันนี้มีเด็กชาวยิวจากทั่วโลกมาชุมนุมกัน
เพื่อฉลองวันประกาศเอกราชของอิสราเอลครบปีที่ หกสิบเก้า

อิสราเอลเพิ่งจะผนวกโดยยึดมาจากจอแดน
หลังจากสงคราม หก วันมาได้ ห้าสิบ ปี

เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญทางศาสนา
เป็นเมืองหลวงของรัฐปาเลสไตน์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
แต่เนียบากัดนายกเทศมนตรีนครเยรูซาเล็มยืนยันว่า
เยรูซาเล็มต้องเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การดูแลของอิสราเอล Jerusalem.
The capital of the Jewish people, united, undivided capital of the Jewish people. That's how it's going to stay. คนที่ไม่ใช่ชาวยิวอ้างว่าพวกเขาถูกปฏิบัติเหมือนพลเมืองชั้นสอง
ซึ่งนายกเทศมนตรีบากัดปฏิเสธในเรื่องนี้ That we have a lot of catch up to do. Uh, from my perspective as mayor, my role, uh, and I'm committed and I'm accountable to close gaps for all neighborhoods, Muslim, Christian.
Children and uh, for me, I look at everyone as a customer, and my role as mayor is to improve the quality of life for them all. จากการสำรวจของสถาบันวิจัยนโยบาย

ร้อยละแปดสิบสอง ของชาวอาหรับในเยรูซาเล็ม

เมื่อเทียบกับชาวยิวที่อยู่ที่ร้อยละ
เยรูซาเล็มที่มีประชากรเกือบ เก้าแสนคน

คือกลุ่มยิวที่ไม่ยึดศาสนากับกลุ่มยิวออโทดอกสมัยใหม่
กลุ่มที่ สอง คือชาวมุสลิมปาเลสไตน์
และกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มยิวอนุรักษ์สุดโต่ง
นายกเทศมนตรีนครเยรูซาเลมบอกว่า
ถึงแม้ต้องทำให้เพื่อนบ้านต้องแยกกัน
แต่เพื่อรักษาความปลอดภัยหลังจากมีเหตุแทงกัน
ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างสิ่งกิดขวางกันพื้นที่ต่างในเมือง
That the people, uh, the Jewish people inside and some of the Arab people inside the fence uh, have to be secure. And as a result of that, we need to create a security border, security fence. And as a result of that, quality of life on the other side is not as good as I would like. If I have to weigh between the two, life and quality of life, I choose life. แต่สำหรับชาวปาเลสไตน์แล้ว พวกเขามองว่าการทำรั้วกั้น
ก็เพื่อให้อิสราเอลสามารถขโมยที่ดินที่เป็นของพวกเขาไปได้
ในขณะที่ชาวอารับที่อยู่ในเยรูซาเลมก็ไม่เชื่อสิ่งที่นายกเทศมนตรีพูด

แล้วเขาคิดว่าเราคงคลิกแล้วนะ
ไม่ใช่อาทิสสาไม่รับชีวิต

เพราะเราเป็นนักพลัสติน

ถ้าเราคุณภาพแล้วเค้าจะช่วย

ดูเหมือนว่าการแก้ปัญหานครเยรูซาเลม
จะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะชี้ว่า
จะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากนครเยรูซาเล็ม อิสราเอล